ท่านผู้ชมครับ มีผู้ที่ร้องขอความช่วยเหลือมายังเพจ
จัดหาชุดรับผิดเทสส่งไปให้กับประชาชนนะครับ
แต่ผู้ที่ร้องมาเนี่ยเขาอยู่ที่บางเลนจังหวัดนครปฐม
ชื่อคุณทิพย์ ส่งคลิปมาเป็นคลิปของคุณพ่อ
คุณพ่อเนี่ยตาพิการมองไม่เห็นสองข้างคือตาบอด
พักอาศัยอยู่ในห้องเช่านะครับ
ซึ่งพ่อเนี่ยไปติดมาจากเพื่อนข้างห้องที่อาศัยอยู่แหล่งเดียวกัน
นี่ฮะคุณลุงนะครับ คุณลุงโสภานะชื่อคุณลุงโสภานะครับ
ลูกสาวส่งคลิปมาเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
ติดกันรอบบ้าน ช่วยติดต่อรถโรงพยาบาลหรือว่าติดต่อโรงพยาบาลไหนที่ที่มารับพ่อให้หนูหน่อย หนูสงสารแก แกมีโรคประจำตัวเยอะ แกร่างกายไม่แข็งแรง แล้วแกก็ตาบอดสองข้าง แกไม่สามารถดูแลตัวเองได้ หนูสงสารแก หนูไม่เข้าเข้าไปหาแกไม่ได้ หนูดูแลแกไม่ได้ หนูเข้าไปหาแกไม่ได้เลย ขอความเมตตาของพี่ๆช่วยติดต่อรถพยาบาล
พ่อหนูหน่อย พี่พี่ช่วยหนูด้วยนะคะ
คุณทิพย์บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอต้องไปทำงานที่อื่นนะ
ต้องไปรับจ้างทำความสะอาดหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวปกติอยู่กับพ่อนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยพอต้องไปทำงานที่อื่นเนี่ย
ไม่มีใครดูแลพ่อเพราะว่าพ่อเนี่ยตาบอดสองข้างนะ
ก็เลยฝากเพื่อนข้างห้องเนี่ยให้เขาช่วยดูให้หน่อย
ส่งข้าวส่งน้ำมาดูพ่อให้หน่อยปรากฏว่าเมื่อวานเพื่อนข้างห้อง
ไปตรวจเชื้อโควิดติดโควิด ก็มาบอกเธอก็อ้าวยุ่งแล้วทีนี้
พาพ่อไปตรวจปรากฏว่าตอนนั้นพาไปโรงพยาบาลคนเยอะมาก
เจ้าหน้าที่ให้ชุดตรวจมาตรวจ มาถึงห้องตรวจปุ๊บ
อ้าวพ่อติดโควิดตอนนี้เธอเลยต้องแยกออกมานะฮะ
ล่าสุดเนี่ยนี่เป็นภาพที่พาพ่อไปนะฮะ
เพื่อจะไปตรวจอาการนะครับทุกผู้ชมครับ

แล้วคนตาบอดต้องกักตัวติดโควิดอยู่คนเดียวในห้อง
ลูกสาวบอกเอาข้าวเอาน้ำไปส่งให้
พ่อก็โอ้โหหยิบผิดหยิบถูก
บอกเอาข้าวต้มไปให้ข้าวต้มก็ลวกมือ
เอายาไปให้พ่อก็หยิบผิดหยิบถูกกินไม่ถูกค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยฮะก็เลยขอความช่วยเหลือมาอย่างเราว่า

เธอพาพ่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลบางเลนเมื่อเช้านะครับ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้ไปโรงพยาบาลกำแพงแสนก่อน

ไปถึงก็อ้าวเตียงเต็มอีกอะไรอีก
ตอนนี้อยากจะได้เตียงเหลือเกิน
ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาแล้วก็แนะนำให้ความช่วยเหลือแล้วนะครับ
แต่ปัญหาก็คือว่า ดูแลกักตัวที่บ้านรักษาที่บ้าน
แต่ก็ไม่มีการส่งยาส่งอุปกรณ์ความช่วยเหลืออะไรมาอีก

พ่อก็มีโรคประจำตัวด้วย ก็เลยอยากจะได้เตียงในการไปรักษาพยาบาลสำหรับคุณพ่อนะฮะ ค่ะ
นี่ค่ะหลายคนมีปัญหาคล้ายคลึงกันนะคะ
เข้าใจว่าเตียงเต็มแต่คุณไม่แนะนำไม่ให้ข้อมูลอะไร
ไม่ส่งยาส่งอะไรมาให้เขาก็ไม่รู้ว่าจะรักษาตัวเองในบ้านยังไงกันดี มันต้องมี